แล้วก็เสียหลักไปชนกับร้านทุเรียนริมทาง

พอเขารู้ตัวเขาขับรถไปชนคน
เขาก้มกราบศพด้วยความเสียใจ
เพราะว่าหลับในไม่ได้ตั้งใจนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณถนนสายสี่
ขาขึ้นอำเภอสมทองตำบลสมทองอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ในที่เกิดเหตุบนไหลทางไปพบรถเทลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
สภาพด้านหน้านี่พังยับทีเดียว
มีนายสุขสรรค์หวนไทยสงฆ์เป็นคนขับ
แต่ว่าใต้ท้องรถเนี่ยไปพบศพของนางมันธนาจุนเพชรอายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตก็เลยเร่งเอาศพออกมา
แต่ตรงนั้นมันมีร้านขายทุเรียนริมทางพังเสียหายอยู่ห่างออกไปยี่สิบเมตร
พบรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่สภาพด้านซ้ายมีรอยถูกชนเสียหาย
ก็เลยต้องไปสอบสวนนายสุขสรรค์ซึ่งเป็นคนขับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสุขสรรค์ขับรถมาจากภูเก็ต
พอไปถึงจุดเกิดเหตุหลับในครับแล้วก็ไปชนท้ายกับรถพ่วงนะฮะ
แล้วก็เสียหลักไปชนกับร้านขายทุเรียนริมทางนะครับ
แล้วก็เป็นจังหวะที่นางมันทนากำลังเดินอยู่ข้างทางถูกชนเสียชีวิตครับ
หลังจากรู้ตัวว่าเขาขับรถชนคนตายนายสุขสรรค์เสียใจนะครับ
ก้มกราบขอคำมาศพตรงนั้นเลยครับ
เพราะรู้สึกตกใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตัวเองขับหลับในจนทำให้ไปทับคนตายแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีการนำตัวนายสุขสรรค์เนี่ยไปดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต่อไป